เอาล่ะคุณผู้ชมที่เห็นนางเอกสาวคิมเบอร์รี่เขาติดโผล่ด้วยใช่ไหม

ซึ่งล่าสุดเนี่ยเขาควงคู่กับหมากปรินนะคะ
ไปเที่ยวญี่ปุ่นแล้วก็ได้มีการพากันไปไหว้พงไหว้พระ
หลายคนก็เลยมองว่าเฮ้ยคิมเบอร์รี่ไปขอพรให้รักครั้งนี้เนี่ย
ยั่งยงยืนนานหรือเปล่า

คือให้รักยืนยาวเออให้รักกันให้

งานนี้คิมเบอร์รี่บอกว่าขอแค่ให้ชีวิตดีมีความสุขก็เท่านั้นเอง

เพราะเจ้าตัวเพิ่งจะติดโผล่ผู้หญิงหน้าสวยระดับโลก

งานนี้เจ้าตัวก็ยิ้มแก้มปริอยู่ไม่น้อยเลยนะคะ
ค่ะ จริงไม่ได้ไหว้
พระเลย ไม่ไม่กินอย่างเดียว

เว็บไซต์อิสระเว็บหนึ่งว่า

เป็นสาวสวยของไทย

ดีใจที่เราเป็นประเทศเราด้วยค่ะ
ติดอันดับค่าตัวนักแสดงนางเอก อันดับหกครับที่แพงที่สุด หรอ ค่าตัวแพงจริงยังไง

แต่ว่าออกงานอีเวนต์ทุกวันนะคะไม่สูงก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว

คิมยอมรับนะคะว่ายังไม่ทราบว่าจะมีเมื่อไหร่เลย
แต่ขอให้เป็นช่วงที่เธอว่างสักทีเถอะ

ยังไม่ได้นัดเลยค่ะ ตัวมันจะเป็นเซอร์ไพรส์เล่นเก
เตรียมตัวก็หวังว่าจะไม่เป็นไม่ชนวันที่แบบเราติดงานอะไรอย่างนี้

เข้าใจเนาะเพื่อนกันเวลาจะหาเวลามาเจอกันเนี่ยมันก็ยาก นะคุณ
เพราะแต่ละคนมีภาระหน้าที่ของตัวเอง

เพราะว่าเขาก็แบบเออเรียบร้อยไปแล้วนะ